เปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องของนะฮะมังกรฟ้ากันบ้าง
เมื่อวานนี้จริงแล้วในสักสิบโมง
เขาจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกัน
แต่ปรากฏว่าเช้ามา
คนที่ชื่อแท้มที่เป็นเจ้าของมังกรฟ้า
โดนตำรวจบุกไปถึงหน้าบ้านเลยไปแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะฮะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
นำหมายค้นสารอาญาเข้าไปจับนายพัชระ
เมษยาพรหรือว่าคุณแท้มนะ
แถมนี่เป็นประธานบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้า
โดยแจ้งข้อหาหนึ่งร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ร่วมกันประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงโดยไม่ได้มีทะเบียนประกอบธุรกิจแบบตรง
ร่วมกันโฆษณาด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือเกินราคา
ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค
ร่วมกันเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
และยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่กำหนดในสลากกินแบ่ง
คุณผู้ชมครับจำได้ไหมก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า มีนาคม
ได้มีการเข้าไปตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้า
ซึ่งตรวจสอบว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งทำให้กลไกการจำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาหรือเปล่า
แล้วการเข้าจับกลุ่มครั้งนั้นนะครับก็มีขึ้นนะฮะ
ก่อนที่เนี่ยฮะ คุณพัชระเนี่ย
จะร่วมแถลงข่าวกับทนายอนัญชัยชายเดช
ในเวลาสิบนาฬิกาเองชิงจับซะก่อนว่างั้นเถอะ
ตำรวจควบคุมตัวนายพัชระไปที่สพชัยพฤกษ์
เพื่อสอบสวนตามข้อกล่าวหาโดยมีทนายอนัญชัยนะครับ
เดินทางไปด้วย ซึ่งนายพัชระปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ให้ทีมทนายยื่นขอประกันตัวในวงเงินหนึ่งแสนบาทไป
ซึ่งนายเสกสกลอัตถาวงครับหรือว่าแรมโบ
ก็ไปที่สพชัยพฤกษ์ด้วยนะไปให้กำลังใจฮะ
ไปให้กำลังใจชุดปฏิบัติการครั้งนี้นะครับยืนยันว่าทำตามขั้นตอน
มีพยานหลักฐานขอสารล่วงหน้านะครับไม่ใช่เอามากลบเกลื่อนกรณีคลิปเสียงของเขา
ที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะไม่ใช่นะนะฮะแล้วไม่รู้ว่านายพัชระ
จะมีการแถลงข่าวตอนสิบนาฬิกาด้วยนะฮะซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการประกันตัวแล้วนะครับ
นี่ครับ ทนายอนัญชัยมาแถลงข่าวอธิบายถึงรูปแบบการทำธุรกิจของมังกรฟ้า
หลังจากทนายเปี๊ยกเนี่ยทนายอนัญชัยเนี่ยบอกว่าไปศึกษามาห้าวันถึงรับคดี
แล้วก็ระบุว่ามังกรฟ้าเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผู้ค้าสลากมาใช้พื้นที่ในการค้า
คิดค่าบริการยอมรับคิดจริงฉบับละสี่ถึงห้าบาท
การเข้าจับกลุ่มนายพัชระเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดสร้างความเสียหายทั้งชื่อเสียงและรายได้ของมังกรฟ้าครับ
การเข้าตรวจค้นนะครับแล้วจับกลุ่มมังกรฟ้าเพราะเป็นแพลตฟอร์มสลากออนไลน์ที่ดังที่สุดในประเทศ
อาจจะไปขัดผลประโยชน์รายอื่นหรือเปล่า หรือถ้าอ้างว่าเป็นเครือข่ายของนักการเมืองก็ไม่เป็นความจริงอีกแหละ
เชื่อว่าการจับกลุ่มเป็นไปเพราะไปเตะตัดขาตัดขาใครไม่รู้เพราะกลัวความจริงจะถูกเปิดเผย
เขาบอกว่าถ้าหากมังกรฟ้าถูกปิดเดี๋ยวจะไปล่อซื้อแพลตฟอร์มอื่นแล้วดำเนินคดีฮะ
มีใครคนหนึ่งพูดว่า มังกือ มาให้เงินผมเป็นร้อยล้าน
ไม่มีครับ ผมกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ห้าวัน ไม่มีครับ
มังกรฟ้าไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสนอเงินให้ใคร เพราะมังกรฟ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ทำไมหวยมาออกที่มังกรฟ้า เขาว่าว่า
เขาเล่าว่า มังกรฟ้า เป็นเครือข่ายสา
ขา นักการเมืองคนหนึ่ง นะครับ อย่าเอ่ยชื่อเลย ครับ
เล่นมันซะเลย เพื่อเชือดไก่ให้ลิงดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นายพัชระยืนยันบอกว่า
เป็นแค่ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น

นะฮะซึ่งแบบนี้ก็เสียหายเป็นสิบล้านนะครับแล้วเสียชื่อเสียงด้วย
แบบนี้ ไม่งั้นเงินมันก็ไปจมอยู่แล้วฮะ แล้วมันก็จะเลยงวดไปเอากองกองสลากพลัสขายนะงวดนี้นะ เอา ครับ เออ ค่ะ อ่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยทนายอนันตชัยบอกว่าข้อหาที่แจ้งกับนายแทมสี่ข้อหาเนี่ยข้อหาเล็กมากเลย กระจอก ทำไม อืม ครับ
ถึงขั้นต้องออกหมายจับออกหมายเรียกก่อนก็ได้มั้งตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปไหม